เห็นภาพการเดินทางข้ามจังหวัดแบบนี้นะคะ
โศกสบคระหว่างที่มีการแถลงจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในวันนี้

คือโคศกสบคก็บอกว่าก็กังวลใจ
เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดของพี่น้องประชาชนนะคะ

เขาขอแค่ให้ชะลอการเดินทางถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางส่วน
ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการของแต่ละจังหวัดว่าเมื่อคุณเดินทางไปถึงคุณจะต้องกักตัวสิบสี่วันที่ไหนอย่างไร
แต่ก็มีคนเดินทางเยอะในช่วงวันหยุดยาวสี่วันแบบนี้
อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวนี้เห็นตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่
ลดน้อยลงต่อเนื่องตามลำดับไง
ก็เลยรู้สึกใจชื้นจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างน้อยอะไรแบบนี้

เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ถือว่าต่ำสิบต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ
เพราะว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มหกรายค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะคะ
มีผู้ป่วยรายใหม่หกราย
เป็นผู้ป่วยที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
คือชายไทยอายุหกสิบสี่ปีมีประวัติเดินตลาดในกรุงเทพ

ส่วนที่เหลือเป็นกลุ่มที่เป็นผลมาจากการค้นหาเชิงรุก
ในอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา ห้ารายค่ะ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นสามสิบสองราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ทำให้ยอดรวมทั้งหมดสำหรับผู้ป่วยสะสมทั้งหมดก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วมากถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย
ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่ศพค่ะ
คุณหมอทวีสินพูดถึงการเตรียมความพร้อมของเจ้าของกิจการและกิจกรรม
ประเภทที่ได้รับการผ่อนปลนให้เปิดดำเนินการได้ในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าต้องทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อย
ให้ผู้ประกอบการพนักงานบริการผู้ใช้บริการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอลเจล
เรื่องของการเว้นระยะห่างไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร
แล้วก็ต้องควบคุมจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมไม่ให้แออัดค่ะ
หลังจากสามพฤษภาคมเมื่อผ่อนปรนแล้วเดี๋ยวจะประเมินผลนะคะภายในสิบสี่วัน
ถ้าแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีก็จะสามารถเลื่อนลำดับกิจการกิจกรรมเพิ่ม
อาจจะมีการผ่อนปลนเพิ่มเติมแต่ถ้ามีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอันนี้แหละ
จะต้องกลับมาทบทวนมาตรการต่างกันใหม่ค่ะ
โศกสบคพูดถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางข้ามจังหวัดกันด้วยนะคะ
ในช่วงวันหยุดยาวนี้ น่ากังวลค่ะ ข้อสำคัญก็คือจะต้องช่วยกันป้องกันนะคะ
การจำกัดการเคลื่อนย้ายคนอันนี้สำคัญเพราะว่าคนเป็นแหล่งโรคทุกประเทศทั่วโลก
ใช้มาตรการจำกัดการเคลื่อนย้ายประชากรทั่วโลกเขาใช้มาตรการนี้เข้มข้นกันหมดค่ะ
แม้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการผ่อนปลนนะคะสำหรับในบ้านเรา
แต่การเดินทางต้องไม่มากกว่าเดิม คือหมายความว่าถ้าไม่จำเป็นก็ยังต้องขอค่ะว่าไม่ควรเดินทาง
หรือถ้าเดินทางแล้วข้ามจังหวัดไปแล้วให้อยู่บ้านก่อน
อย่าเพิ่งไปพบปะสังสรรค์กับใครอย่าเพิ่งไปรวมตัวรวมกลุ่มนะคะ
แล้วก็การไปรวมตัวเนี่ยยังไงยังไงมันก็เสี่ยงเพราะคนเป็นภาหะมีภาหะแฝงอยู่ไง
เราไม่รู้ตัวบางทีเราอาจจะเป็นภาหะในการแพร่เชื้อโรคก็ได้

การเดินทางเข้าจังหวัดถามว่าต้องมีใบรับรองแพทย์หรือต้องกักตัวสิบสี่วันทุกจังหวัดหรือเปล่า
เวลาเราเดินทางข้ามจังหวัดไปโคศกสบคบอกว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละจังหวัดค่ะ
จังหวัดไหนจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดแค่ให้ชะลอ
แต่เมื่อข้ามไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการยังไง
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงกรณีแรงงานที่ว่างงานแล้วก็ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าต้องทำตามระเบียบของสบค ก็อยากจะให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการทุกอย่างอย่างเคร่งครัดนะคะ
การที่ประชาชนเดินทางกลับมาก็จะต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
คือถ้าไปต่างจังหวัดถ้าเข้ากรุงเทพต้องกักตัวสิบสี่วัน
พลเอกประวิทย์บอกว่าต้องกักตัวสิบสี่วันใช่
พลเอกประวิตรก็ขอให้กระทรวงแรงงานเร่งจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานให้ครบถ้วนไม่ตกหล่นนะคะ แล้วก็ต้องมีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วย ครับ อืม
ก็ระบุว่าพร้อมร่วมมือกับอินเดียเรื่องของยาเวชพันธุ์
รวมทั้งการวิจัยพัฒนาเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ขอให้อินเดียซึ่งเป็นผู้ผลิตจำหน่ายยาที่สำคัญของโลกเนี่ยค่ะ
ต่อการขนส่งยาเวชพันธุ์ที่จำเป็น
ต่อการรักษาโรคโควิดสิบเก้าที่จะมาเมืองไทยด้วยนะคะ